สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ วันนี้วันมหาสงกรานต์ ค่ะ
เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์ ดูบรรยากาศจากข่าวที่โน่นที่นี่
ที่ของไทยรัฐเมื่อกี้แล้วมันมันแปลกตาไปเยอะจริง
เงียบเหงาวางเวงคือในมุมของพ่อค้าแม่ขายเนี่ย
ผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหาร
เราไม่ต้องอธิบายหรอกครับว่าเขาเขาต้องเจอปัญหายังไง
เขาได้รับผลกระทบยังไง
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งในมุมของ
คุณหมอทั้งหลายที่เกี่ยวข้องในสบค
คงจะเห็นภาพเหล่านี้แล้วคงจะโล่งใจมากขึ้น
แล้วก็มีอารมณ์กระเจิงสุดเหวี่ยง
เห็นมาในอดีต อันนี้ก็ ก็แปลว่า ความเป็นห่วงเรื่องการติดเชื้อจะลุกลามกันมหาศาลหลังสงกรานต์เนี่ยน่าจะเบาใจได้ในระดับหนึ่ง
เที่ยงวันนี้ประเด็นที่จะนำมาขีดเส้นใต้ตอกย้ำเตือนเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่อง
เรื่องที่หนึ่งที่บอกว่าติดเชื้อแล้วเนี่ย กักตัวอยู่กับบ้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ
ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย อันนี้เป็นคำเตือนจาก คุณหมอสมศักดิ์อักษิณ อธิบดีกรมการแพทย์
อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าผู้ติดเชื้อทุกคนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่อนุญาตให้กักตัวเองอยู่ที่บ้าน
เหตุผลเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าที่คุณกักตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ย
คุณจะแยกตัวเองออกจากคนในบ้านอย่างเด็ดขาดได้ไหมในช่วงเวลาสิบสี่วัน
แล้วถ้าบ้านนั้นมีคนแก่มีผู้สูงอายุ ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่เขาจะติดโรคและเกิดอาการรุนแรงเมื่อได้รับเชื้อมากกว่าคนหนุ่มคนสาว
ถึงแม้บางรายจะติดเชื้อแล้วไม่มีอาการแต่พบว่าปอดมันอักเสบ
อันนี้เขาเจอจำนวนเยอะเลยครับที่ไม่มีอาการแต่ปอดอักเสบ
ฉะนั้นคุณหมอสมศักดิ์ย้ำว่าต้องไปอยู่โรงพยาบาล
ทีนี้ปัญหาเรื่องเรื่องเตียง
หมอสมศักดิ์บอกขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ขณะนี้นโยบายโรงพยาบาลที่ตรวจโควิด
แล้วเจอผลเป็นบวกเนี่ย
โรงพยาบาลนั้นจะต้องประสานไปโรงพยาบาลในเครือข่าย

กติกาก็คือว่าให้โรงพยาบาลเอกชน
ประสานกับโรงพยาบาลเอกชน

ประสานกับโรงพยาบาลรัฐ
แล้วถ้าเกินศักยภาพที่จะหาได้
ก็ให้ประสานข้ามเครือข่ายได้

เราคนไทยเป็นห่วงกันมากว่า

ขอยืนยันว่าผู้ติดเชื้อ
ที่เข้าโรงพยาบาลเอกชน

ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ

คุณมีการทำประกัน
ก็ให้ประกันช่วยจ่ายไปก่อน

การตรวจการรักษาโควิดฟรี
อันนี้ตามรัฐมนูลเลยนะครับ

อธิบดีกรมการแพทย์แถมท้ายว่า

จะให้ผู้ติดเชื้อ

อย่าเซ็น อย่าเซ็น

สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
คือสปสชได้

จากห้องแล็บทั่วไปเนี่ย
ควรทำได้หรือไม่ควรทำ

มีประชาชนส่วนหนึ่ง

ไม่ที่ไม่ได้รับรองมาตรฐาน
จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
มันก็อาจจะให้ผลไม่ตรง
ฉะนั้นก่อนที่จะไปรับการตรวจเชื้อ

ไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ไปตรวจสอบเพื่อจะได้รู้ว่า

โดยหลักการและไปตรวจที่โรงพยาบาล

เพราะว่าพอผลออกมาเป็นบวก
เขาก็จะส่งข้อความแจ้งไปให้
รอรับการรับตัวมารับตัว

ผูกโยงกับโรงพยาบาลปลายทาง

ไปตรวจแล็บนอกแล้วผลบวก
ก็ไม่รู้ว่ามันแม่นยำไหม
อันนี้เรื่องเรื่องผู้ที่จะไปตรวจแล็บนอก

ทีนี้มาถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในตึกในคอนโด
คำแนะนำต้องมาจากคนนี้ครับ

คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์

ระยะนี้พบการติดเชื้อในหน่วยงานที่อยู่ในตึก

มีวิธีการจัดการได้สามอย่างคือ

คือค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ

ขอย้ำว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
พูดคุยกันเกินห้านาทีโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท
เกินสิบห้านาทีนี่นี่เรียกว่าความเสี่ยงสูง
คนกลุ่มนี้ต้องไปตรวจหาเชื้อและกักตัวอีกสิบสี่วัน
ทีนี้ผู้ที่สัมผัสกับผู้เสี่ยงต่ำ
ก็สามารถไปทำกิจกรรมต่างได้โดยสวมหน้ากากอนามัย
แต่ว่าต้องสังเกตคอยสังเกตอาการตัวเองนะ
ทีนี้ถัดมาถ้าพบว่าผู้ติดเชื้อ
ในหน่วยงานหรือในสถานที่คอนโดมิเนียม
ต้องความทำความสะอาดในจุดสัมผัสร่วม
ราวบันไดประตูลูกปิด
ลูกบิด ไม่ต้องฉีดพ่นทั้งอาคาร
และให้ตรวจสอบคนเข้าออกอย่างใกล้ชิด
ข้อสาม ระบบตรวจสอบ ผู้เข้าออกในสถานที่นั้นๆเช่น
สแกนไทยชนะหรือหมอชนะ
เพื่อการตรวจสอบโรคที่มีประสิทธิภาพ

สำหรับคนที่อยู่ในอาศัยในตึกในคอนโดมิเนียม

คือคำเตือนคำแนะนำที่เราจะต้องรับฟัง
ประเทศเราวันนี้เดินมาถึงจุดที่ที่ต้องฟังหมอแล้วครับ

ฟังคำเตือนที่ถูกต้องให้มากที่สุด
ภาวะอย่างนี้ถ้าเรายังดื้อรั้น
ไม่เตือน ไม่ฟังคำเตือน
สถานการณ์มันจะหนักไปกว่านี้อีกเยอะ
และนี่คือสองสามประเด็นที่
เอามาจากหมอที่เขาเตือนและเราจะต้องปฏิบัติตัว

ไม่ว่าคนในรัฐบาล หรือใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดื้อกับหมอไม่ได้
เพราะว่ามีหลายประเทศที่ดื้อกับหมอแล้วเจออาการลุกลามจนเอาไม่อยู่
แล้วก็เป็นปัญหามากมาจนถึงทุกวันนี้
ฉะนั้นคำเตือนสั้นอย่าดื้อกับหมอครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยต่อทุกท่านเลย